ลงในกลุ่มเพจอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

แหม โคตรดื้อเลย

น้องบอกโอ๊ยผมไม่ได้ดื้อผมแค่หิว
ก็ไข่เจียวมันหอมขนาดนี้

แล้วก็ปล่อยให้น้องหมีเนี่ย
เขาได้ทานอาหารดังอเด็ดอร่อยสมใจ

เออเอาจริงคืออย่างนี้ตอนแรกอะดิ

ดิฉันไม่เคยเห็น

ดิฉันเหรอคะเห็นหมีแบบนี้เหมือนกัน
แต่ดิฉันอยากจะทราบว่า

เดี๋ยวหยุดหยุดแล้ว

นอกจากนั้นกินพึ่ง